เอาล่ะก็ยกย่องน้องเหล่านี้

แล้วก็ยังมีอีกหนึ่งเรื่องราวโอ้โหนี่ไปไกลถึงต่างประเทศเลยนะ
ถูกต้องค่ะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวกรุงโตเกียว

เนื่องในโอกาสครบรอบ หนึ่งร้อยสามสิบ ปีการสถาปนาความสัมพันธ์ระหว่างทางการทูตระหว่างประเทศไทยและประเทศญี่ปุ่น
อยากรู้ใช่ไหมล่ะว่าจะสวยงามตระกาลตาขนาดไหนนะคะ
ติดตามกันได้กับคุณระวิการแก้ววิจิตรค่ะ
ถูกจัดให้เป็นของขวัญพิเศษที่ทางการไทยมอบให้แก่ชาวญี่ปุ่นในค่ำคืนของวันที่ ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่ผ่านมา
เนื่องในโอกาสครบรอบ หนึ่งร้อยสามสิบ ปี
การแสดงดนตรีได้เริ่มขึ้นหลังนายดอนปรมัตถ์วินัย
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศขึ้นกล่าวเปิดงาน
แลกเปลี่ยนสารกับทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศญี่ปุ่น
ในโอกาสพิเศษฉลอง หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีไทยญี่ปุ่น
เพื่อยืนหยัดพัฒนาและสารต่อความสัมพันธ์
ความร่วมมือในทุกๆด้านต่อไปในอนาคต
ปีนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสสำคัญนะครับ
ในโลกนี้ประเทศที่มีอายุยืนยาวเป็นร้อยปีมีไม่มากนะ
นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง มีอายุยืนยาวและมีความสัมพันธ์ด้วยดี
ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยก็ก็มีญี่ปุ่นกับไทยนะ
ที่ถือว่าจับมือกัน ช่วยกันจรรโลง ความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศ

เศรษฐกิจสังคมวัฒนธรรม นะ
ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สร้างความประทับใจให้กับบรรดาทั้ง
คนไทยชาวญี่ปุ่นที่ได้มาร่วมงานเป็นอย่างมาก

มีการแสดงออก ถึงความผูกพันของสองประเทศและของประชาชนทั้งสอง
เชื่อว่าวันนี้เป็นต้นไปนะครับความสัมพันธ์ หนึ่งร้อยสามสิบ ปี
ก็จะเดินรุดหน้าไปอย่างอย่างอย่างมั่นคง
งานฉลองครั้งนี้นับเป็นโอกาสพิเศษที่ทางการไทย
โดยสถานเอกอัครราชทูตณกรุงโตเกียว
ได้จัดให้มีการแสดงดนตรีออเคสตราที่มีชื่อเสียงในระดับประเทศไทย
โดยเน้นบันเลงบทเพลงที่มีความหมายและความสำคัญ
อาทิ บทเพลงพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช บรมนาถบพิตร
ที่ยังคงสร้างความประทับใจให้กับผู้ที่ได้รับชมและรับฟังด้วย
ความผูกพันระหว่างประเทศไทยกับญี่ปุ่นนะครับ
เพราะว่าเรา เล่นเพลงบันเลงเพลงทั้งเพลงไทยแล้วก็เพลงของญี่ปุ่นด้วยนะครับ
ที่สำคัญที่เป็นไฮไลท์เลยเนี่ยครับก็คือเม็ดเล่ของบท พระราชนิพนธ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชนะครับ
ทำให้พวกเราเนี่ยหลั่งน้ำตากัน เกือบทั้งโรงเพราะว่าเราคิดถึงในหลวงครับ
นอกจากนี้ยังจัดให้มีซุ้มดอกไม้ประจำชาติ คือดอกราชพฤกษ์เป็นสัญลักษณ์ประจำประเทศไทย
และดอกซากุระสัญลักษณ์ประจำประเทศญี่ปุ่นที่บ่งบอกถึงเอกลักษณ์ของทั้งสองประเทศ
ซึ่งมีความคล้ายคลึงกัน และได้รับความสนใจจากผู้คนที่ไปร่วมงานจำนวนมาก
ตลอดระยะเวลา หนึ่งร้อยสามสิบ ปี ในความสัมพันธ์ของทั้งสองประเทศ ทำให้เห็นชัดเจนแล้วว่า

ซึ่งจะทำให้เกิดความสัมพันธ์ที่แน่นแฟน
ก้าวหน้าไปสู่มิติใหม่ได้อย่างยั่งยืน
ระวีการแก้วิจิตข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน